ไทยรัฐมวยไทยไฟเตอร์
คุณผู้ชมครับตอนนี้เราเดินทางมาถึงมวยคู่ที่สี่หรือรองคู่เอกของเราแล้วนะครับ
กับรายการไทยรัฐมวยไทยไฟเตอร์
เริ่มต้นจากในมุมน้ำเงินกันเลยดีกว่านะครับ
คนนี้มาจากอำเภอลำปลายมาตรนะครับ

คนนี้นะครับชกมาแล้ว เก้าสิบสอง ไฟล์

และแพ้ สิบแปด ไฟต์ Fighting out of the blue corner, his professional record seventy-two win and
Losses and two draw. Put your hand together and welcome นกกระจิบศิษย์พ่อแอด เรามาดูนักชกในมุมแดงกันบ้างดีกว่านะครับ
คนนี้มาจากอำเภอนางรองนะครับ
จังหวัดบุรีรำนั่นเองนะครับ

และแพ้ สิบเก้า ไฟล์
เราเดินทางมาถึงคู่ที่สี่ของรายการแล้วนะครับ

ต้องบอกว่านี่คือ

เป็นกัปตันทีมชาติไทยครับ
ในรูปแบบมวยไทยสมัครเล่นครับ

เหรียญทองมามากมายที่สำคัญ

ของประเทศไทยด้วยกันทั้งคู่เลยครับ แล้วอายุ
ไล่เลี่ยกันโด่งดังมาในเวลาที่ใกล้เคียงกันครับ

กระจิบได้ลอยกว่าเพียงนิดเดียวครับ
มุมแดงนี่มีคุณไก่นาขึ้นมาถอดมงคลให้
ส่วนนกกระจิบสิทธิ์พ่อแอดนี่แหละครับ

ซึ่งต้องบอกว่ามีมวยไทยสมัครเล่นที่ไหน
นี่คือตัวแทนแล้วก็เป็นกัปตันทีมชาติครับ
ได้รับเหรียญทองมานักต่อนักแล้วครับ
ต้องบอกว่าไปแข่งขันต่างประเทศทุกครั้งนี่
หาตัวจับยากเลยครับสำหรับ นกกระจิบครับ
ทางด้านนกกระจิบนี่อดีตเคยต้องบอกว่า
ท้าทั่วโลกในพิกัดเดียวกับเขานะครับ
เป็นยอดมวยเล็กที่หาตัวจับยากเลยครับนกกระจิบ
สไตล์คล้ายๆกันครับคู่นี้
เคยไปอยู่กับยอดมวยอย่างบัวขาว บัญชาเมฆครับ
แล้วดูหุ่นดูรูปร่างดูสีผิว
แล้วต้องบอกว่าใกล้เคียงกับบัวขาวแล้วครับ
แต่เป็นบัวขาวขนาดย่อมเลยครับย่อลงมา
รูปร่างนี่ได้ลอยกว่าครับสำหรับทางด้านนกกระจิบครับ
โอ้โห นี่แหละครับ

นานทีจะเห็นเจ้านกกระจิบครับเสียหลักล้มลงไปแบบนี้
คู่นี้นี่ความเก่ากระดูกพอกันเลยครับ

วางแข้งขวายัดเข้าไปครับทางด้านนกกระจิบ
ยับมาคนละดอกคนละทีเลยครับ
นกระจิบจอยยางก่อนครับ

เป็นมวยสไตล์คลาสสิกครับ
ชมยากครับ โอ้โห พุ่งเข้ามาเสียบซ้ายแล้วล็อกในเลยครับนกกระจิบ ยับมาแทงด้วยขวาแล้วใช้เหลี่ยม ถีบยัดเข้ามาครับทางด้านนกกระจิบ

คิวบาพยายามเจาะล่างแล้วสลับแล้วเสียบด้วยเขาซ้ายเลยครับ
บานกกระจิบเล่นงานบริเวณลำตัว

ทางด้านนกกระจิบโอ้ยเตะขวาต่อยขวาครับแม่
เอาคืนทันทีเหมือนกันครับนกกระจิบ

แข้งขวาสวน

ยกขึ้นมานาบลำตัวเข้าไปครับ

เสียบซ้ายยัดเข้ามาคิวบาขวางหน้า
ซ้ายของคิวบาต้องบอกอันตรายเลยครับวางแข้งซ้ายหน้าซ้ายหน้าอีกแล้วครับ
ประสานแข้งแรกกันคนละดอกคนละที
พยายามจะตัดล่างครับไม่ลงครับ

โหคุณผู้ชมครับเรียกได้ว่ายกแรกก็น็อกเอาซะแล้วนะครับ
เราไปลุ้นกันดีกว่านะครับว่ารางวัล fighter และรางวัล super fighter จะแตกหรือไม่
Prize ปุ๋ยโฟร์แมน

วินาทีที่จะถูกต้องกลับมาคือ
นกกระจิบสิทธิ์พ่ออาจ
อย่าเพิ่งเปลี่ยนช่องไปไหนนะครับเดี๋ยวกลับมาพบกับคู่เอกนำรายการในวันนี้
เป็นการพบกันระหว่างยอดแสนชัยสโสพิษ
ดวนเดือดกับธนูศึกเล็กอขวานเมือง
เพราะนี่คือรายการไทยรัฐมวยไทยไฟเตอร์